หรือเกี่ยวข้องกับการทุจริตผลการแข่งขันคือเรื่องนี้เนี่ยเป็นความกังวลนะครับหลังจากที่โรคโควิด สิบเก้า เนี่ยสั่นสะเทือนไปทั่วโลกก็ทำให้หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวงการฟุตบอลเนี่ยสูญเสียรายได้ไปคือพอสูญเสียรายได้ไป
ก็มีความกังวลว่าอาจจะไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของการพนันหลังจากนี้หรือไม่
เรื่องนี้นะครับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยได้แจ้งขอความร่วมมือไปยังสโมสร
สมาชิกให้คำแนะนำกับนักกีฬาทั้งฟุตบอลแล้วก็เจ้าหน้าที่สโมสรที่อาจจะมีรายได้ลดลงในช่วงที่โรคโควิด สิบเก้า ระบาดอยู่นะครับแล้วก็ทางสมาคมจะประสานงานกับทาง เอ เอฟ ซี ให้มีการตรวจสอบข้อมูลอยู่ตลอดอีกทั้งยังจับตาดูบุคคลที่อยู่ในข่ายพัวพันการทุจริตผลการแข่งขันบทลงโทษ
จะถูกพักการแข่งขันเป็นเวลาสามปีปรับเงินตั้งแต่หนึ่งแสนถึงห้าแสนบาท
และจะถูกดำเนินคดีตามกฎหมายด้วย